ที่จังหวัดสุรินค่ะชาวบ้านไปพบพระเมาแอเลยค่ะ
พูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะคะชาวบ้านก็ถามหลวงพ่อ
เป็นอะไรทำไมมานอนตรงนี้ นี่คือพุ่มไม้
ที่พักที่พักสาราริมทางอะคุณ หลวงพ่อแกแจกกล้วยดากลาดเลยค่ะ ค่ะค่ะ
ที่สุดแล้วต้องไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อยนะคะ
ว่าหนึ่งเป็นพระจริงพระปลอมแล้วสองถ้าเกิดเป็นพระจริง
ทำไมเมาขนาดนี้เมาหมดสภาพแบบนี้ค่ะ
เนี่ยตำรวจก็เลยไปตรวจสอบนะคะในพุ่มไม้ข้างสาราที่พักรถ
ผู้โดยสารริมถนนสายรัตนบุรีท่าตูมบ้านน้ำเขียว
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์คือเนี่ยเอาล่ะ
ตอนนี้มานั่งแล้วนะคะจากการตรวจสอบใบสุทธิในตัวหลวงพ่อ
พบนะคะว่าหลวงพ่อชื่อหลวงพ่ออิ่มอายุหกสิบสองปี
บวชเป็นพระมาอย่างถูกต้องเป็นพระลูกวัดอยู่ที่วัดอีสาน
บ้านหนองแมวอำเภอรัตนบุรี นั่งสักพักหนึ่งพอสั่งมา
ตำรวจตรวจใบสุทธินะพอสั่งเมาเสร็จปุ๊บถามใหม่
หลวงพ่ออิ่มหลวงพ่ออิ่มทำไมมาเมาแบบนี้เพราะกลิ่นละมุดหึงมาก
หลวงพ่อบอกว่าขึ้นรถโดยสารมาจากวัด เพื่อไปหาลูกศิษย์
บ้านของลูกศิษย์ซื้อเหล้าขาวไปด้วยแน่หลวงพ่อ
เอาเหล้าขาวไปด้วยเพราะกลุ้มใจถามต่อกลุ้มใจอะไรหลวงพ่อ
ลุ้มใจที่ลูกหลานเนี่ยเทียวมาขอเงินบ่อยครั้ง
พอไม่มีเงินให้ต้องแบกหน้าไปขอยืมจากญาติโยม
เอาไปให้ลูกหลานก็เลยกลุ้มใจกะว่าจะเอาเหล้าเนี่ย
นั่งดื่มกับลูกศิษย์ไปปรับทุกข์สอบถามวิธีการทำยังไงเนาะ
ให้ลูกหลานเนี่ยมันดูแลตัวเองโดยที่ไม่ต้องมาเที่ยวขอเงินหลวงพ่อเนี่ยนะคะ
พอดื่มเสร็จแล้วเอาล่ะปรับทุกข์เสร็จแล้ว
หลวงพ่อตั้งใจว่าจะขึ้นรถโดยสารกลับวัดแต่เมาหนักไปหน่อยค่ะ
ไปต่อไม่ไหวจริงก็เลยกลายเป็นสภาพนี้นะคะ
ล้มนอนอยู่ที่พุ่มไม้แบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านไปพบแล้วก็แจ้งตำรวจ
ตำรวจทำไงอะพาขึ้นรถไปหาเจ้าคณะอำเภอรัตนบุรี
ศึกสิคะต้องศึกค่ะเพราะว่า
ก็ถือว่าทำผิดศิลป์นะขนาดว่าเราเนี่ยศีลห้าสุราเมระยะ
เราต้องรักษายิ่งท่านเนี่ยเป็นสมณเพศ
ท่านยิ่งต้องรักษานะคะศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
เอาล่ะศึกเสร็จแล้วพ่ออิ่มนะหลวงพ่ออิ่มนะ
ท่านก็ไปสั่งสอนลูกหลานที่บ้านคราวนี้
ว่าศีลห้าก็ต้องรักษาเป็นคารวาสนะคะ
เป็นสิ่งเบื้องต้นนะคะสำหรับทุกคนนะคะ